คุณผู้ชมคะช่วงนี้ฝนตกหนักหลายพื้นที่นะคะ
อ่างทองก็ตกหนักเหมือนกันเมื่อคืนนี้เป็นพายุฝนเลยค่ะ
แล้วมีข่าวเศร้าเกิดขึ้นคือมีบ้านทรงไทย
คุณยายอายุเยอะแล้วแกป่วยด้วยนะคะ
แกหนีออกมาไม่ทันเสียชีวิตนะคะเสียชีวิตเลยค่ะครับเช้ามืดวันนี้ตำรวจสภบางจากได้รับแจ้ง
ทรงไทยริมแม่น้ำน้อยที่อำเภอวิเศษชายชาญอ่างทอง
ถล่มลงมาทับเจ้าของบ้านจนเสียชีวิต
บ้านหลังนี้อายุเป็นร้อยปีค่ะคุณผู้ชม
นางลิ้นจี่โพทองอายุแปดสิบแปดค่ะ
ท่านก็เสียชีวิตอยู่บนที่นอน
เสาบ้านทับศีรษะพอดีค่ะ

เก็บกระเบื้องที่หล่นเก็บข้าวของที่กระจัดกระจาย
และนำร่างของคุณยายลิ้นจี่ออกมา
นางสาวเอ็มออนผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่
บอกว่ามีพระสงฆ์มาบินทบาท
แล้วพระสงฆ์ท่านเป็นคนเห็นนะคะ ครับ
บินทบาทแล้วเห็นว่าอ้าวบ้านหลังนี้ถล่มลงมา

รู้อีกทีคือพระท่านออกบินทบาทอะ
ช่วงจังหวะถล่มคงไม่มีใครเห็นไม่มีใครได้ยินหรืออย่างไร
พอแจ้งเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบ
คุณยายลิ้นจี่ท่านเสียชีวิตอยู่ในบ้าน
คือคาดว่าสาเหตุฝนตกหนักลมแรง
แล้วบ้านอาจจะอายุเก่าแก่ด้วยนะคะ
หลานสะพ้ายกับน้องชายค่ะ
หลานสะพ้ายคือนางสาวพนิดา
น้องชายของคุณยายคือในกลมอายุแปดสิบห้าแล้วนะคะ
ก็ได้แต่ยืนดูร่างไร้วิญญาณของคุณยาย
ยืนดูซากบ้านนี่คือน้องชายนะคะในกลมอายุแปดสิบห้า
ก็จับมือปลอบใจกันในครอบครัวค่ะ
แล้วก็เล่าให้ฟังว่ายายลิ้นจี่อยู่บ้านหลังนี้คนเดียว
บ้านหลังนี้โอ้โหอายุร้อยกว่าปีตั้งแต่รุ่นทวด
แต่ก็จะมีญาติพี่น้องนำข้าวปลาอาหารมาให้คุณยายลิ้นจี่นะคะ
มาคอยนั่งคุยมาอะไรแต่ยายแกอยู่คนเดียวเลย
สาเหตุก็คงจะผูกพังตามการเวลาด้วย
แล้วมาเจอกับฝนตกลมแรงด้วย
กู้ภัยบอกว่าตัวไม้โครงหลังคามันรับน้ำหนักเยอะอะค่ะ
อุ้มน้ำฝน มันก็เลยถล่มลงมาอืม
คือน้องชายของคุณยายบอกว่าพี่สาวจริงก็ ไม่ได้อ่อนแออะไรมาก

ตัวน้องชายบอกว่าตอนแรกผมยังคิดว่าผมจะตายก่อนเลย เออ เหรอ
แต่กลายเป็นว่าเนี่ยมาเจอกับเหตุการณ์นี้ค่ะ ผมยังว่าผมยัง โอ้นัก สองสามวันผมมาด้วยเอาอาหารมาให้ซื้อกับข้าวมาให้ วันสองวันก็มาดูวันสองวันก็มาซื้อกับข้าวมา ได้หุงข้าวกินเองได้อะไรได้แข็งแรง ผมยังว่าผมยังว่าแล้วผมจะตายก่อนเขา
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะ

ทีมข่าวของเราก็ลองดูรอบเป็นแบบนี้ค่ะ

เรือนไทยทรงภาคกลางด้านหน้าติดคลอง
ก็ค่อนข้างจะสุดโทรมนะคะจุดที่ถล่มลงมาบริเวณชาญชาลาด้านหน้า
ตรงกับห้องนอนของคุณยายลิ้นจี่พอดีเลย
ก็ยังไม่ได้มีการลื้อถอนโครงหลังคาหรือกระเบื้องที่พังเสียหายออกไป
ยังเห็นเป็นโครงแบบนี้นะคะ ครับ
ที่จัดงานศพของคุณยายลิ้นจี่
วันแรกยังเงียบเหงาเพราะคุณยายท่านก็ไม่ได้มีญาติเยอะมากอะไร
มีแค่น้องชายนะคะก็คือในกลมท่านเมื่อสักครู่ที่ให้ข้อมูลกับทีมข่าว
มีหลานบุญธรรมเป็นผู้ชายคนนึงเป็นผู้หญิงอีกคนนึง
ก็เนี่ยค่ะทีมข่าวของเราเลยคุยกับหลานบุญธรรม
เบนจรงอายุยี่สิบแปดบอกว่าคุณยายอยู่คนเดียวจริง
ก็เนี่ยมีเขากับพี่สาวคอยสลับเอาข้าวเอาน้ำไปให้คุณยาย
คุณยายเคยล้มขาเจ็บค่ะก็เลยไม่ได้ออกจากบ้านมาสองปีกว่าแล้ว
คืออยู่ติดบ้านตลอดเลยอะค่ะแต่ก็ยังช่วยเหลือตัวเองได้นะคะ
ทำกับข้าวเองยังได้นะคะเข้าห้องน้องห้องน้ำได้ปกติ
คุณยายมีปัญหาทางการได้ยินคือฟังไม่ค่อยชัด
บ้านหลังนี้ซุดโทรมจริงจริงอะค่ะตั้งแต่สามีของยายเสียชีวิตไป
เมื่อหลายสิบปีก่อนก็ไม่ได้ซ่อมเลยจะให้ยายไปอยู่ที่อื่น
ยายก็ไม่ไปยายรักบ้านหลังนี้มาก
ญาติญาติก็ปรึกษากันนะคะว่าอนาคตอาจจะต้องรื้อตัวบ้าน
แล้วก็นำส่วนที่พอใช้ได้นำไปถวายวัดค่ะ ส่วนใหญ่จะ

ใช่ค่ะแล้วก็ชาปนกิจวันพฤหัสบดีนี้นะคะ
ต้องขอแสดงความเสียใจแล้วก็เป็นอุทาหรณ์เหมือนกัน
เวลาคนแก่อยู่เพียงลำพังนะคะพี่อุ๋ย

อยู่ในสภาพที่พร้อมที่จะอยู่อาศัยด้วย
คือแถวนี้เนี่ยส่วนมากลูกหลานจะไม่ได้อยู่แล้ว
จะไปอยู่ในเมืองแล้วมีครอบครัวจะเหลือคนเท่าคนแก่
คือพื้นที่ตรงนี้เมื่อก่อนเนี่ยน้ำท่วม

เพราะว่าที่คลองขนากที่บางจักรวิเศษชายชาญอ่างทองเนี่ย
บ้านคุณย่าผมอยู่ที่นั่นแล้วจะมีแม่น้ำน้อย

บ้านก็จะเป็นยกสูงอยู่เหมือนเดิมแล้วแล้วมันเก่าแก่มากซึ่ง

แล้วคุณยายอยู่ทั้งคืนนะฮะเมื่อคืนอาจจะเกิด
พายุพายุหรือฝนอะไรเข้ามาเนี่ยนะครับ ใช่ค่ะ